เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์นี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะมีพี่สาวของหนุ่มกู้ภัยคนหนึ่งอยู่ที่ฉะเชิงเซาเนี่ย
เขามาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนค่ะนะฮะเขาบอกว่าน้องชายเนี่ยก็เป็นกู้ภัย
ทุกคืนก็จะไปอยู่ประจำจุดค่ะนะครับนี่พอประจำจุดเสร็จเมื่อคืนที่ผ่านมา
ช่วงกลางดึกขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน มีคนโบกรถเรียกพอจอดรถแทงใส่เลยฮะ โอ้โห
นี่ยังเจ็บหนักอยู่นะครับตอนนี้เขาเลยอยากหาตัวคนที่ทำร้ายน้องเขานะครับ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นอาสาของหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาจุดบางน้ำเปรี้ยวนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะสภาพบาดแผลถูกแทงเข้าท้องนะฮะ
ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ทางพี่สาวบอกเป็นการแทงแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับ
หลักฐานที่มีอยู่ก็คือนอกจากนี่
บนร่างกายของน้องชายแล้วเนี่ย
เสื้อที่ใส่ไปนะฮะในคืนเกิดเหตุเนี่ย มีรูอยู่สองรูถูกแทงเข้าสองแผลนะครับ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ ดูสิฮะแทงเข้าไปปึ๊กเข้าไปนี่เห็นไหมฮะ อ่า
แล้วก็มีการแจ้งความไว้ที่สพบังน้ำเปรี้ยวนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืน
ของเมื่อกลางดึกคืนวันที่สามสิบตุลาคมนะฮะมันเข้าสู่เมื่อวานเนี้ยนะฮะ
ช่วงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ก็ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ ที่เกิดเหตุเป็นจุดถนนแถวซอยวัดบางสายนะฮะ นี่
เส้นนี้นะฮะที่แซคนัทวินลงพื้นที่ไป ในพื้นที่หมู่สองตะบนโพรงอากาศ
อำเภอบังน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะ ค่อนข้างเปลี่ยวฮะ
กลางวันยังเปลี่ยวเลยเห็นไหมฮะย่าขึ้นทึบไปหมดนะครับ
บ้านคนมีแต่ว่าอยู่ห่างกันนะครับ
แซ็กเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่สี่แยกทางเข้าซอยวัดบางทรายตอนเที่ยงคืนสิบหกนาที
นี่คืนสามสิบตุลาคมมันต่อเนื่องสามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะ
นี่เต้ยนะฮะคนเจ็บ ขี่รถ ผ่านแยก เพื่อเข้ามุ่งไปในซอยนะฮะไปคนเดียวนะฮะคันเดียว
แล้วกล้องตรงนี้นะครับตอนเที่ยงคืนยี่สิบนาที
ก็จะมีสองสามีภรรยาขี่จักรยานยนต์อีกคันหนึ่งเข้าซอยไปนะฮะ
แต่ว่าเขาไม่เกี่ยวนะฮะคันนี้เขาก็เป็นชาวบ้านที่ขี่รถผ่านทางเข้าไปด้านใน
ตำรวจก็เลยคาดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุแทงเต้ยเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อยู่ในซอยนั่นแหละ
หรือไม่ก็เป็นกลุ่มติดยาเสพติดที่ดักรออยู่เพื่อจะชิงทรัพย์คนนะฮะ
เพราะว่ามันไม่มีใครขี่ตามเต้ยไปเลยนะครับ
มีกล้องที่ร้านค้าในซอยนะฮะจะเห็นเต้ยคนเจ็บขี่รถผ่านไปตอนเที่ยงคืนสิบหกนาที
แต่เวลามันอาจจะไม่ตรงกันนะฮะกล้องในจุดต่างนะครับ
แล้วเต้ยก็ขี่ผ่านรีสอร์ทที่อยู่ในซอยนะฮะก็ยังเห็นว่าขี่ผ่านไปคันเดียวนะครับ
ไม่ได้มีใครขี่ตามประกบอะไรยังไงนะครับ
จนจะเห็นภาพช่วงเที่ยงคืนยี่สิบแปดนาที
ตอนนี้เกิดเหตุถูกแทงไปแล้วนะครับ
เต้ยพอถูกแทงนี่อันนี้ขี่รถย้อนออกมาเนี่ยคือถูกแทงแล้วนะครับ
แล้วก็ขี่จากในซอยหน้ารีสอร์ทเนี่ยไปถึงสี่แยก
แยกที่ท่านผู้ชมเห็นตอนแรกเนี่ยคือเต้ยก็ขี่ผ่านสี่แยก
อันนี้ย้อนกลับเข้ามานี่มีรถผ่านไปคันหนึ่ง
เป้ยจะขี่ข้ามถนนแบบนี่ฮะอันนี้ถูกแทงแล้วนะ
คือเพื่อมาที่บ้านของรองประธานกู้ภัย
ที่เขาเป็นจุดที่เขาจะคอยประจำจุดกู้ภัยทำงานกันอยู่
ไปขอความช่วยเหลือ อ่าคือไปถึงตรงจุดนั้นก็แบบ ฟุบเลยนะฮะ
นี่แบบขี่หนีเอาชีวิตรอดมาก่อน
พี่สาวของคนเจ็บบอกว่าตอนนี้น้องอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่ว่ายังต้องอยู่โรงพยาบาลนะฮะยืนยันว่าน้องชายไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับ
จิตใจดีนะทำงานเป็นอาสาสมัคร กู้ภัยเพิ่งทำงานได้ไม่นาน
ตอนนี้อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็วนะฮะ
เพราะอยากรู้สาเหตุเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรมาแทงน้องเธอทำไมนี่
พี่สาวนะฮะคุยกับแซคนัทวิน โดยพี่สาวเนี่ยบอกว่าคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องชู้สาว
เพราะว่าน้องเนี่ยชอบแต่งรถตอนขี่ไปอาจจะท่อเสียงดัง
นี่คุณแซคก็เลยวีดีโอคอลคุยกับเต้ยนะฮะ เต้ยก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกคืนนั้นเนี่ยขี่รถจะกลับบ้านคนก่อเหตุมากันสองคนอยู่ข้างทางเรียกให้จอดรถ
พอจอดรถปุ๊บใช้มีดแทงใส่ปุ๊บเลยนะครับ ก็โชคดีที่แบบมีรถวิ่งสวนมาฮะ
คนร้ายก็เลยหนีไปก่อนไม่รู้ว่าเขาจงใจมาชิงทรัพย์หรือเปล่า
แต่ว่าทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ครบนะครับเต้ยยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครนะฮะ
เรื่องที่พี่สาวสงสัยว่าคนร้ายอาจจะหมั่นไส้หรือว่าเขม่นว่าเขาไปแต่งท่อรถเสียงดัง
เต้ยบอกไม่น่าจะใช่เพราะเขายอมรับว่าเขาทำท่อรถจริงนะฮะแต่ไม่เคยเบิ้ลรถนะฮะ
อีกทั้งเส้นทางนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เส้นทางที่ขี่ผ่านเป็นประจำ
ตอนนี้ยังงงอยู่เลยว่าคนร้ายเนี่ยมาทำร้ายเขาทำไม
เท่าที่จำได้ก็คือแบบก็ผมจอดรถ มันมันก็จอดมันก็แทงผมเลย เขาพูดถามอะไรยังไงบ้างไหม
รถมันวิ่งมาพอดีก็เลยมันก็เลยไป

ผมผมไม่เคยมีนะครับบอกว่าจอดด้วยอะไรเงี้ย
ผมก็รู้ว่าคนรู้จักเป็นพวก
มีแค่ท่อดังแต่ไม่ได้ดังมากอะไรขนาดนั้น
เขาชอบแต่งรถใช่แต่แต่ไม่รู้ว่ารถที่เขาเอาไปวันนั้นอะ

เวฟค่ะเวฟส่วนมากเขาจะขับเวฟ
ใช่ชอบแต่งท่อตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไปขอความช่วยเหลือหลังจากถูกแทงนะครับ
บ้านของรองประธานกู้ภัยนะครับ
วันนี้นี่เราได้คุยกับคุณพ่อนะฮะ
คุณพ่อของรองประธานกู้ภัย
จุดบางน้ำเปรี้ยวที่ฉะเชิงเซาเนี่ย

วันนั้นเนี่ยเต้ยเนี่ยขี่รถมาถึงบ้าน
นี่หลังนี้นะฮะบอกโดนแทงแล้วมีเลือดไหลเต็มเสื้อ
เหมือนกับมาถึงเนี่ยเป็นเฮือกสุดท้ายนะ
จอดรถปุ๊บรถนี่ล้มเลยนะฮะ
ฟุบเลยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือจุดตรงนี้พ่อบอกบ้านนี้เนี่ยจะเป็นจุดจอดรถกู้ภัย

แล้วก็เสร็จงานก็สักกลางดึกก็ขี่รถกลับบ้านนะฮะ
ยืนยันว่าเต้ยเป็นเด็กดีไม่เคยทะเลาะกับใคร
จักรยานยนต์ของเต้ยยังทิ้งไว้อยู่ที่นี่อยู่เลย
ยังจอดทิ้งอยู่ที่นี่นะฮะแซคก็เลยบอกพ่อผมขอลองดูหน่อยได้ไหมพี่สาว
มันไส้น้องชายที่รถท่อเสียงดังหรือเปล่า
แซ็กก็เลยลองเบิ้ลรถดูหน่อยนะฮะ
ก็มันนั่งอยู่นี่มาถึงก็พ่อหวัดดี หวัดดีคนดีอย่างว่าเด็กมันดีด้วยอะไรเนี่ย

ชาญด้านด้านเสียงท่อรถมอเตอร์ไซค์ของเรา
แต่ผู้เชี่ยวชาญอยู่แถวสตูของเรานี่แหละ ค่ะ
บอกผมว่าอันนี้เสียงท่อรถปกติ
ถ้าไม่ปกติก็ต้องแซคเบิ้ลเนี่ยแหละ

คือแต่เต้ยเขาบอกผมก็ทำท่อรถบ้างแต่ผมไม่เคยขี่เบิ้ล
คือถ้าขี่ไปตามปกติเนี่ยมันก็จะไม่ได้ดังอะไร

เอาเป็นว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ในซอยก่อนนะฮะว่าอาจจะเห็นใครที่ต้องสงสัยบ้างนะครับ

เพียงแต่ว่าตอนที่เขาเรียกเต้ยให้หยุดแล้วก็แทงใส่เต้ยแล้วเนี่ย
เต้ยเขาบอกว่ามันโชคดีที่มีรถสวนมา